ดูกรณีการพบศพผู้หญิงถูกฟันโอ้โหฟันตั้งแต่หัวจะหลดเท้านะครับ

ชุดไล่ล่านะครับชายต้องสงสัยที่เป็นแฟนของผู้ตายแล้วเพราะอะไรเพราะอยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้าย
ตรงนี้ฮะแล้วคุณผู้ชมมาลองฟังดูคำบอกเล่านะเออมันมันแปลก

ชาวบ้านตะบนโคกสะอาดอำเภอภูเขียว
สภาพถูกฟันยับทั้งตัว

อยู่ที่พื้นใต้เถียงนาเมื่อวานนี้นะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
เถียงนากลางทุ่งท้ายหมู่บ้านโน้นนะครับ

แต่ไปพูดคุยกับคุณตาวิรัติบัวผัน
อายุเจ็ดสิบปีเจ้าของเถียงนา

เดินไปดูที่นาบริเวณนั้นนะครับ

เห็นผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งอยู่ใต้เถียงนา
คุณตาคุณตาคิดแวบแรกอ้อสงสัยมาหลบฝน
สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปที่ผมว่ามันแปลก
พอเดินไปดูใกล้ตกใจคุณตาตกใจ
ชายหญิงคู่นั้นมีอะไรกันอยู่
คุณตานะฮะก็ทำยังไงดีล่ะ
บอกว่าไอ้ผู้ชายคนนี้แหละน่าสงสัยที่สุด
ตอนนี้นะอยู่ระหว่างการติดตามตัว
หลังจากที่เห็นทั้งคู่ทำอะไรกันแล้วคุณตาทำยังไงอะ
ตาบอกตาก็ทำเนียนเดินไปเก็บเบ็ด
ไปเก็บเบ็ดที่ลงเอาไว้นะฮะนะครับ

ช่วงบ่ายก็บอกเอ้ยหลานเองไปดูดิ
เถียงนาเนี่ยนะมีใครมามั่วสุมเสพยาเสพติดอะไรกันหรือเปล่า

ไปเจอศพนี่ศพที่แบกมาเนี่ยนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นศพซะแล้วก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบครับ
ตอนที่เขาเห็นน่ะเพิ่นเพิ่นแก้ผ้ากันบ่
บอลเห็นผู้ชายแกอยู่

แกหมอ ก็บ่เห็นส่งเห็นเสียม

แต่ผู้หญิงแก้ป่ะตอนที่เขาเห็นอะ

ผมก็อยากอายผมก็หนีซะเนาะ
ตอนเขาเห็นเราเนี่ยเขาทำยังไง
พูดคือใส่ว่าซอยเนี่ยผู้หญิงบ่ปาก
ก็คือผู้ชายว่าให้ช่วยให้ช่วยหน่อยอย่างนี้

ผู้หญิงก็เนี่ยหนาใส่ใส่ผู้ชายสินะ

บ่ผมวันนี้ล่ะผมวันนี้เลย

ทางคดีนี้ยังต้องรอผลชนสูตรศพนะครับ
ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่นฮะ
ว่าผู้ตายถูกข่มขืนแล้วฆ่าหรือเปล่า
นะครับขณะที่ชุดสืบสวนเนี่ยสพนเหมานะฮะ

แล้วก็เร่งหาเบาะแสติดตามตัวผู้ต้องสงสัย
เรื่องต้นตำรวจคาดว่าเป็นแฟนของผู้ตายชื่อนายเวหาเป็นสุข
ที่ชาวบ้านเห็นว่าอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย

ค่ะ ก็เป็นผู้ต้องสงสัยในตอนนี้นะคะ